คุณผู้ชมฮะโอ้โหประเทศไทยถึงการนี้แล้วหรือหลายคนเนี่ย
ถ้ารับชมข่าวนี้อาจจะบอกโอ๊ยอาจจะบอกเฮ้ย

มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเรา
ต้องให้ผีมารีวิวสินค้าแล้วโดยเฉพาะสินค้าพวงกรีด
เพราะว่าผีเขาจะชอบพวงหลีดแบบไหน
เดี๋ยวผีเขาจะบอกเองว่าเออพวงนี้สวยดีข้าชอบ
นี่ให้ผีมารีวิวสินค้า ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลกันหน่อยฮะ ค่ะ
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา
นะจะบอกให้มีใครตายทั้งทีต้องพวงหลีด
ปัตมาพรพวงหรีดปัตมาพรพวงหรีดปัตมาพรคุณ
พวงหรีดชั้นดีต้องพวงหรีด
โอ้โห ผีรีเควสเอง
ขอนะพวงกรีดนะเจ้าอื่นไม่เอา
เอาแต่เจ้าปฐมาพรสวยผีชอบ
โอ้โหคุณถึงขนาดต้องให้ผีมาเข้า
แล้วก็รีวิวสินค้ากันแล้วเหรอเนี่ยนะฮะ
คือนี่มันเป็นคลิปนะครับที่บอกว่าร่างทรงคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า
เจ้าแม่ขาวทองในพื้นที่อุทัยธานี
เจ้าแม่ก็มีการไลฟ์สดพูดคุยตอบคำถาม
กลุ่มผู้สัทธาผ่านทางโลกโซเชียลเป็นประจำทุกค่ำคืนเลย
ถ้าอยากไปดูนะสามทุ่มเป็นต้นไป
จนถึงดึกถึงดื่นก็มีคนไปชมไลฟ์เป็นจำนวนมาก
แต่ต้องบอกก่อนเรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ

เพราะว่าคนในกลุ่มผู้ชมกันเองก็มีการถกเถียงกัน
ระหว่างว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเจ้าแม่ขาวทอง
แต่อย่างที่บอกไปที่ตัดคลิปมาให้คุณผู้ชมดู

เพราะร่างทรงที่บอกว่ามีผีผีหลวงขาวทองมาเข้า
และผีหลวงขาวทองก็ชอบพวงกรีด
เฉพาะของร้านปฐมาพรเท่านั้น
ดังนั้นนะ คนอื่นถ้าจะสั่งพวงหลีดให้ผีนะ

เจ้าอื่นไม่ได้ผีไม่ชอบนะ
เจ้าอื่นผีไม่เอาผีไม่ถูกใจ
นี่ผีใช้เองพวงหลีดผีมารีวิวเอง

นี่ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้ว
ดิฉันอยากเห็นตอนที่ผีรีวิว
เออนอกจากนี้ยังมีสินค้าอื่นอีกเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินยารักษาโรค
มาดูกันหน่อยผีเขารีวิวยังไงนะฮะ
สนามชัย คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา
ตอนนี้นะคะคุณลูกค้าขาได้เวลาที่จะต้องไปกิน
ขนมเปี๊ยะกับขนมเค้กแล้วนะคะ
คุณลูกค้าขาขนมชั้นดีที่อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยนะคะคุณลูกค้าขา
ร้านยาสนามชัยกินนะเข้าไปจะโชคดี
ใครเป็นโรคร้ายทั้งหญิงและชายจงรู้ไว้
ร้านยาสนามชัยฟาร์มาซี

ห้วย มันถึงขนาดนี้แล้วเหรอประเทศไทยเรา

ผีก็รีวิวขนม แต่ขนมเนี่ยไม่ได้ขนมให้ผีกินนะ ค่ะ
ลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบผีแนะนำนี้เลย
ขนมเปี๊ยะขนมอะไรเนี่ยเอาไปกินกันเลยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ตำหนักเจ้าแม่ขาวทองนะ
พอเห็นแล้วผู้สื่อข่าวก็อดใจไม่ไหวนะคุณ

ว่าเจ้าแม่เจ้าแม่รีวิวอะไรกันยังไงเอาผีมาเข้าร่างแล้วก็รีวิวกันเหรอ
ตำหนักนี้นะฮะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ก็เข้าไปก็เจอคนคนนี้นะครับ
แล้วก็เจอว่าเขาจัดไลฟ์สดในสื่อโซเชียลช่องผีหลวงขาวทอง
อันนี้ตอนที่เราไปเจอนี่คือเป็นเจ้าแม่ขาวทองหรือเป็นผีหลวงขาวทองคะ

ต้องคุยกับเขาก่อนดีว่าตกลงแล้วในร่างนี้มีอะไรอยู่ไหม
หรือว่าเป็นคุณพี่เองเป็นคุณพี่ตัวจริงเองหรือเปล่านะฮะ
ตอนทีมงานของเราไปนักข่าวของเราไป
ก็กำลังเห็นว่าทีมงานของทางเจ้าแม่เนี่ยนะฮะ

มีการจุดทูปเชิญเจ้าแม่ขาวทองให้ประทับทรง
เพื่อตอบคำถามกับพวกเราแล้วก็กับ ลูกค้า
คนที่รับชมไลฟ์อยู่นะฮะ

ก็ต้องมีการรีวิวสินค้านะครับ
ซึ่งสินค้าต่างเนี่ยเป็นสินค้าที่กลุ่มลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
ส่งมาให้เจ้าแม่ช่วยรีวิวทุกวันเลย

นอกจากพวงหลีดแล้วขนมเค้กเอ่ย
มีอะไรนะขนมเปี๊ยะ หรืออะไรก็ตามเนี่ย
ข้าวของเครื่องใช้น้ำพงน้ำพริกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าแม่ก็รีวิวให้นะฮะ
เจ้าแม่ก็บอกว่าจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเพิ่มยอดสินค้า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสีสันการรีวิวสินค้า

แต่ทีนี้ครับเราก็เลยงง
ตอนรีวิวเป็นคุณพี่ท่านนี้เอง
หรือว่าเป็นเจ้าแม่หรือว่าเป็นผี

คืออาชีพหลักเขาจริงคืออะไรนะเป็นเจ้าแม่เหรอคะ
ก็คงเป็นเจ้าแม่ครับก็เป็นร่างทรงนั่นแหละ
แต่ตอนรีวิวสินค้าไม่รู้ให้ใครรีวิว
ระหว่างเจ้าแม่รีวิวหรือว่าผีรีวิว
หรือว่าฉันเองนี่แหละที่เป็นคนรีวิว
แล้วเงินเข้าใคร เปอร์เซ็นต์เข้าใครไหม?

ก็เนี่ยถ้าสมมุติเกิดว่ารีวิวเป็นอาชีพเสริมนะคะ

ใช่ค่ะก็อาจจะขายดิบขายดีกัน
เผื่อคืนนี้จะมีคนไปดูเยอะเลยนะคะ